คุยอะไร พูดว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่กับเราห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน คุณผู้ชมต้องไม่เปลี่ยนเลยนะ เพราะถ้าคุณผู้ชมเปลี่ยนกลับ
มาเป็นเรื่องอื่นแล้วนะคะ เป็นรายการอื่น ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มา เร็วนุ้ย ที่จะแนะนำ ถูก ต้อง นี่อันนี้นี้ สไตล์สไตล์โปรสไตล์โปรสไตล์โปรสไตล์โปรพูดก่อนก่อนที่จะไม่ได้พูด ถ้าอยากจะซื้อซื้อได้ที่ Eve and Boy อ่าโอเค บอกไว้ก่อน เป็นหมายถึงจะไม่เรียกว่าเครื่อง คือ อืม โอเค
ก็ไม่ได้เพราะว่าเอ่อเครื่องก็ได้ อุปกรณ์ทำความสะอาดแปรง ก่อนหน้านี้เราก็ต้องจุ่มสบู่แล้วแล้วก็ไปผึ่งลมโอ้ยนาน มาก อุปกรณ์อุปกรณ์โอเคใช่ ใช่
ถ้าอยากจะใช้เวลาแป๊บเดียวในการทำความสะอาดแปรง
มาที่มาพูดคุยกับสไตล์ โปรอุ้ย เฮ้ย

ดิฉันทึ่งในความสามารถของคุณเขาจริง คือ
คือเขาเป็นผลิตภัณฑ์มาจากประเทศอังกฤษนะคุณ
ใช่ นวัตกรรมจากประเทศอังกฤษแล้ว

ตัวน้ำยาเนี่ยเขาจะมาเขาจะมาเป็นเป็นเซตแบบนี้ใช่ไหม

รียกอุปกรณ์เนี้ย โบ โบโบ

คือสำหรับ ที่คุณผู้ชมมาดูค่ะสำหรับวัดไซส์ด้ามแปรงเนี่ยนะคะอะไร
ก็คือมันจะเป็นหลอดมาอย่างนี้ก็เออด้ามแปลงเราเหมาะกับอะไร
แล้วก็เสียบเสียบไปตรงนั้นไง อย่างเช่นอัน นี้เนี่ยเข้ากับไซส์นี้ อ๋ อ
อ้นก็เลยใส่เอาไว้เพื่อที่จะมาเข้ากับตรงนี้ อุปกรณ์เครื่องนี้
การปั่น อะแล้ว ไงต่อ อ่าเดี๋ยวนุ้ยเทน้ำยาให้ ใช่ น้อง นุ้ย เทน้ำยาสิ วุ่นวายไปหม
น้ำยาเนี่ยนะคะ คือจะบอกว่าเขามีความพิเศษนะ

เขามีฝาไว้ให้ทำไมคะ เทสองฝาค่ะ อ๋อ คือ
คือชำนาญไงกะ เทเลยอะสอง ฝาพอ อุ๊ยใช้น้อยนะเนี่ย เออ อะ พอหนูเทแล้วใช่
หนูบอกซิว่าน้ำยาเนี่ยไม่เป็นอันตรายด้วย
คือช่วยขจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญเป็นส่วนเอ่อสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นจมูกข้าว ค่ะ
ให้มีความนุ่มอยู่เสมอ คือไม่ใช่ว่า โอ้โห พอแบบล้างสะอาดแล้วก็มาปัด โอ้โห แห้งกร้าน ไม่เอา โอ้แล้ว แห้งกร้าน
แปลงบานอย่างนี้ไม่มี ไม่มี อันนั้นของปลอม อันนี้ก็ของจริงของดีค่ะ เขามีของปลอมออกมาแล้วนะไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เนี่ยนะคะ น้ำยาสองฝาเนี่ยสามารถล้างแปรงได้ถึง สี่ถึงห้า แปรงเลย อุ้ยเหรอ
เนี่ยเราก็จุ่มลง ไปแล้วเราเปิดก่อนนะเปิดมันจะหมุนอย่างนี้ใช่ไหม เปิดแล้วก็จุ่มก่อนจุ่มอย่างนี้ คุ้ม เออ
จุ่มแล้วก็ จุ่มปุ๊บ เอาจุ่มน้ำยาจุ่มน้ำยา ก่อน แล้วยัง ไงต่อ น้ำยาอยู่ในนี้ไง เพื่อที่จะล้าง จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มเนี่ยจนน้ำยาหมดแล้วจุ่มจุ่มปั๊บ
เปิดเครื่องเลยค่ะ นี่ สิ่งสกปรกก็จะออกมาจากแรงดูหนูหมุนสิ อุ๊ย
เฮ้ย เยี่ยมเลยอะและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม สามร้อยหกสิบ องศา
ก็คือว่า จะบอกเลยว่ามันไม่มีกลิ่นอะไรตกค้างเลย มันเหมือนแปรงที่เพิ่งซื้อมาใหม่ ๆ เลยคุณผู้ชม หอมเออไม่มี
เป็นหอมอ่อน ๆ นี่ไงยี่สิบวิคุณหมุนติ้วติ้วติ้วติ้วติ้วติ้วติ้วอย่างนี้นะ สะดวกมากเลยอะ สามารถพกพานะนุ้ย ใช่ อืม
เสร็จปั๊บพอปิด ยี่สิบวิยังทำไมเธอไม่นับอะ และสิบเก้าแบบโอ้โห เอาพอแล้วพอแล้วลองดู นุ้ยว่าน่าจะได้แล้วล่ะพี่ นี่
แห้ง แล้ว แล้วยังนุ่มอยู่เหมือนเดิมนี้ไง ก็นี่ไงเกกตาเลเฮ้ย เฮ้ยแห้งจริง ๆ คุณผู้ชม
คือถ้าไม่ดีจริงเราจะไม่พูดแล้วคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะเอาแล้วโถนี่ทำความสะอาดยังไง
ทิชชู่เนี่ย เปิดปั๊บ ไม่ให้ดูให้ดูก่อนว่ามันมีสิ่งสกปรกออกมา จริงๆนะ นี่นี่เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ นี่ ไง แล้วเนี่ยพอเราเทน้ำยาเสร็จปั๊บ
ว่าใช้ได้ถึง สี่ถึงห้า แปลง สุด เจ๋งอะ
จริงนุ้ยว่าน่าจะน้อยกว่า ยี่สิบ วิด้วยซ้ำไปมั้ง
ก็ใช่ไงแป๊บเดียวเองตาเป็นประกายเลย
ของแท้เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะดูของแท้เนี่ย
ต้องมีสติกเกอร์ใต้กล่อง

ติ๊กเกอร์นี้ อ่านำเข้าโดย

คุณผู้ชมเราอย่าไปเสียน้อยเสียยากกับของปลอม
คือมันราคาหลักร้อยแต่เราต้องแบบ

เขาขายอยู่ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท

แล้วมันก็คือสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้า

ถ้าสมัยก่อนที่เรามีวิ
นวัตกรรมในการล้างแปรงยากๆอย่างเงี้ย

แล้วสิ่งสกปรกมันก็จะหมักหมมอยู่ในแปลงใช่ไหม

ใช่ แล้วเมื่อกี้ช่างช่างหน้าของเราได้ลองเองแล้วนะ ใช่

ริงสำหรับใครที่เป็นแบบโดยเฉพาะช่างแต่งหน้า

อางเยอะๆมีแปรงเยอะๆเนี่ยแล้วก็แต่งหน้าเป็นประจำควรจะมีอันนี้ไว้
ทุกวันเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้ใช้เวลามากในการทำความสะอาด
แล้วมันสะอาดจริง ๆ คุณผู้ชมค่ะ แล้วมันก็ง่ายสะดวกจริง

ทำไมพูดอะไรข้างในใจออกมา
เครื่องสำอางส่งตรงจากประเทศอังกฤษ
แต่สำหรับใครที่งงว่าอ้าวแล้วถ้าฉันไม่มีแปรงล่ะ
คุณก็ต้องไปซื้อแปลงมาเซตหนึ่งเพื่อที่จะได้ล้าง

เออก็ต้องเลยเถิดไปอะ

ซื้อมาเยอะ เพราะพี่ศรีอยากใช้เครื่องนี้
อ่าอย่าลืมนะคะ อันนี้คือถือได้ว่าเป็น

และดีจริงก็เลยนำมาบอกต่อ

อะมาถึงคือพี่อยากจะพูดเรื่อง
เวลาเราจะกระชับความสัมพันธ์

หรือไม่กับเพื่อนๆเรามีกิจกรรมที่มาแนะนำ

เมียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดโพยก่อน
คือมาแนะนำเฉยๆบางคนอาจจะมีกิจกรรม
เพื่อที่กระชับความสัมพันธ์เยอะแยะมากมายนะคะ
พี่ ศรีอะใช้เวลาให้มีคุณค่ากับคนรักกับลุงเอ
คือพี่สีก็เน้นว่าแกล้งลุงเอผ่านอินสตาแกรมไงหนูเห็น
อะอันนั้นหนึ่งอย่างลุงเอก็มีความสุขบ้างไม่มีความสุข บ้าง แล้วลุงเอก็แบบ สี ยา
ใช่ อาจจะออกกำลังกายด้วยกันก็ได้ ไม่ได้ อืม

เป็น กิจกรรมยาม ว่างคู่นี้กระชับความสัมพันธ์คือทะเลาะกันเลยจะหันมาพูดคุยกัน

ใช้เวลาให้มีค่า เวลานั้นก็คือออกกำลังกายอย่างที่พี่ศรีบอก
ถูกไหม คะ เออ ของ นุ้ยเหรอครอบครัวนุ้ยเหรอทำกับข้าว
อ่าทำกับข้าว หรืออาจจะไปถีบเรือถีบก็ได้ใน สวนลุม
ใช่ ใช่ ใช่ เรือถีบ เพราะต้องใช้แรงมาก ต้องใช้สองคน

หรือจะเต้นแอโรบิกด้วยกันซุมบ้าด้วยกันช้อปปิ้งด้วยกันเมาส์มอยกัน
อย่างเงี้ยคือหันมาคุยกันให้มากกว่าที่จะเอาหน้าเนี่ยไปอยู่กับโทรศัพท์
ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วกิจกรรมที่คู่รักเนี่ยน่าจะไปทำด้วยกันเนี่ย
มาเสนอเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชม ว่ามีอะไรบ้าง อืม
อย่างที่เราบอกไปนี่ไง อืม ใช่ นะ

ก็เขาบอกว่าไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันก็ได้นะ
ดูคอนเสิร์ต ก็คอนเสิร์ตที่ชอบแบบคอนเสิร์ตพี่ปูพงษ์สิทธิ์อืม
คือแล้วก็คอนเสิร์ตพี่โป่งหินเหล็กไฟ

พี่แจ้แล้วแต่ใครก็ได้นี่ยกตัวอย่าง

นี่มองว่าเขาทำอะไรกัน เขาเล่นโทรศัพท์ด้วยกัน

ที่ยวไปเที่ยว เอ้ย เที่ยวนี่ก็ดีนะ เอ่อไป เที่ยว
ก็ควรจะไปนานๆควรจะไปทีแล้วแล้วพี่กับพี่เอนี่ชอบทำอะไร

อื่นพี่ก็หันน่ะ ถอนหายใจแล้วพี่ก็หันค่อยหัน
ไปจ้าสวยเนอะเออลุงแล้วใช้ปุ๋ยอะไรอะเออแล้วก็ค่อยเฮ้ยมันจะเสร็จว่ะ เออแล้วอะไรต่อลุงปาเดินต่อค่ะอ้าว เอาเราต้องอยู่ให้เป็นไม่ใช่ว่าเราไปถอนหายใจต่อ

ชอบไหม แบบชอบอะแหละแต่มันไม่ได้ถนัดไงโว้ย อย่างพี่

ดี๋ยวพี่ก็ไปด้วยเดี๋ยวพี่ก็ไปผลัดมาปีครึ่งแล้ว

เข้าใจไหมมันก็จะสามารถที่อยู่ด้วยกัน

ไม่ได้เรื่องกล้วยไม้อะไรของเธอเลยเพ้อแบบไม่มี

จ้าลุงป่าเดินเดินป่าใช่ไหมได้พี่ก็ใส่ที่หุ้มกันทาก

ลุงก็บอกว่าเธอไม่ชอบใช่ไหมดูรู้เลยว่าบ้า
ชอบจะตายไม่งั้นจะมาด้วยเหรอ โกหก ลุงอะ อ้าว แต่เขาก็ เข้าใจไหม เอาไม่งั้นจะอยู่ได้สิบสี่สิบห้า ปีเหรอ ไม่ได้โกหกเพียงแต่ว่า เอออิดคือความรู้
สึกลึกๆ มันไม่ได้แสดง
ความชั่วร้ายข้างในมันไม่ได้แสดงออกมา

จ้าลูก เออแล้วไงอีกอืม เออ

เธอจะไปน้ำหนาวกับพี่ไหมหกชั่วโมงนั่งรถไป
ติดงานนะจ้าลุงไปเลยเสร็จสักพักพอลุงออกไป

แต่ของนุ้ยกับปอนเนี่ยคือ ชอบอะไรรู้ไหมเออแล้วสิ
ชอบหาบุฟเฟ่อร่อยกิน

คือเราเป็นสายกินไงแล้วก็สามีก็สายกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ถ้าไม่ออกไปทานบุฟเฟ่ต์นุ้ยก็จะสั่งอะไรอร่อยๆ

ร้านอาจารย์มาริกาต้องสั่ง ขอบพระคุณมาก
หรือไม่บางวันนะคะคุณผู้ชมนุ้ยก็นั่งแต่งหน้าปอน
ให้ปอนมองบนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม?

กิจกรรมอะไรก็ได้คุณผู้ชมแต่ขอให้ใช้เวลาร่วมกัน

เพื่อคนที่คุณรักแต่ก็อย่าลืมสำหรับวันเสาร์นี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ
ยังไงเราก็อย่าลืมกิจกรรมที่ในครอบครัว ก็ดูแลคุณแม่ขอบคุณคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออพี่มีแม่เป็นอินดี้ส่ง ไลน์มาแล้ววัน แม่ไม่ต้องทานข้าวนะปีนี้แม่ไม่ว่างทำไมอะ ว่าไง
แล้วนางก็ส่งรูปมาแม่อยู่ญี่ปุ่นอืมไม่ต้องการความรักจากลูกแม่อยู่เองได้

แสดงเดี๋ยวแม่กลับมาก็โอ้โหมีพวงมาลัยชุดใหญ่เลย
นิดนึงนะคะ
อย่าลืมกันแล้วกันนะคะ วันแม่ปีนี้ก็บอกรักคุณแม่เยอะ
แล้วก็รักคุณแม่ทุกวันแล้วก็อย่าลืมไปอังอังคุณพ่อด้วย
ไม่ใช่ว่าเราก็ทุ่มเทอยู่แต่กับแม่เดี๋ยวพ่อน้อยใจ
ป่ะ แต่ก็คุณแม่ก็ต้องรู้ว่าเป็นวันของคุณแม่

นะคะ อะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการโอเคนะคะนะคะ อืม
อย่าลืมกลับมาเจอกันสดๆตรงนี้
ไทยรัฐทีวีวันพฤหัสหน้า ค่ะ สิบนาฬิกาสิบห้านาที

วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ